ที่แบบว่ามันน้อยกว่านี้แต่พอจะเห็นรายได้
ลองไปที่มหาสารคามนะครับมีพ่อหนุ่มวิศวกรคนหนึ่ง
นี่เขาผันมาปลูกด้วง เออปลูกด้วงอะไรเนี่ย อ๋อเลี้ยงด้วง
เลี้ยงด้วงสิปะโถก็มัวที่จะไปปลูกต้นไม้ไง
เอาเอาเลี้ยงด้วงสิจ๊
จะไปปลูกมันทำไมเอางี้ละกันนะครับไปถามนายพระสิทธิ์สิทธินนท์
หรือว่าเจ้าของฟาร์มสิทธินันนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านสว่าง
ตำบลกุดรังอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับ ค่ะ
คุณพระสิทธิ์เล่าให้เราฟังว่าตัวเขาเนี่ยเรียนจบวิศวกรรมเครื่องกลนะ
ก่อนนั้นเนี่ยก็ทำงานในบริษัทขายของออนไลน์อยู่ที่กรุงเทพนั่นแหละ
มาเจอกับพิษโควิดชีวิตเปลี่ยนเลย ออกจากงานนะครับ
หลังจากนั้นก็ต้องมาอยู่ที่บ้านหาอาชีพใหม่แล้วเห็นไหมดึกดุยดึกดุยดึกดุย ดึกดุยดึกดุ

บวกกับตัวเขาเองนะมีพื้นที่แห้งแรงอยู่ประมาณสักสามสิบหกไร่เยอะอยู่นะ
ก็เลยตัดสินใจ ซื้อพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูที่ภาคใต้นะ
เอามาพันคู่เลย คู่นึงก็ราคาแปดบาทก็ซื้อซื้อเยอะก็ได้ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ไง
แล้วก็ลงทุนทำโรงเรือนแล้วก็ซื้อกระมังมาเพื่อเลี้ยงด้วงอย่างจริงจัง
ซื้อไปเท่าไหร่รู้ไหม ห้าร้อยใบ จัดไปเลยกระมังแบบแน่นๆเลยครับ เท่าไหร่
หลังจากนั้นก็ดูแลอาหารด้วงนะฮะก็ให้มันไปเรื่อยแล้วฮะประมาณสี่สิบห้าวัน
ได้ลูกด้วงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว โดยแต่ละตัวก็มีน้ำหนักสัก เฮ้ย หนึ่งเลยเหรอหนึ่งกิโลกรัมเป็นไปได้เหรอ

คือจริงดิฉันว่าตัวนึงมันน่าจะไม่ถึงกิโล ไม่ถึงหรอกมั้งแต่เอางี้
ถุงหนึ่งไหมผมว่าน่าจะเป็นถุงมากกว่าเออที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นถุงละหนึ่งกิโลกรัม
ใช่ แล้วก็ แพ็คเป็นถุงส่งขายไปยังโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วยังไงรู้ไหมโรงงานเขามาผลิตต่อเป็น น้ำมัน น้ำมันด้วงครับเฮ้ยอันนี้คือ น้ำมันด้วง

จริง น้ำมันด้วงสาคูเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซะอย่างนั้นเลยครับ เหรอ
มันมีอะไรโอเมก้าเหรอ อะไรแบบนั้นละมั้ง
เอางี้ละกันคุณผู้ชมครับล่าสุดเขาบอกว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งที่เขาบอกว่าได้หลักหมื่นเนี่ย
ตอนนี้พัฒนากลายเป็นเดือนละแสนแล้วนะที่พี่แกทำได้เนี่ย
แล้วก็ขยายเลี้ยงด้วงสาคูได้มากถึง สามพัน กระมัง
เอางี้ละกันสนใจอยากจะไปลองทำตาม
แล้วก็อยากจะถามถึงเรื่องของตลาด
พี่ไปขายที่โรงงานไหนอะจะได้เอาแบบไปขายบ้างไงที่โรงงานนั้นที่เอาไปทำเป็นด้วง
น้ำมันด้วงสาคูเอ้า ติดต่อไปได้นะครับพูดคุยกับพี่แกนะครับ
ลองถามเขาดูว่าแกมีวิธีการยังไงนะถึงได้ เลี้ยงด้วงสาคูได้ดีขนาดนี้
ดิฉันหาข้อมูลอยู่ว่าน้ำมันด้วงสาคูมันมีประโยชน์ยังไง
มันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรสัตว์เศรษฐกิจในอนาคตอะ
คุณเข้าใจไหมมันดีอะมันเจ๋งดีอะ
แล้วมาแพ็คถุงถุงละถุงละโลขายอะ เอออะคุณ